ถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่มมาตรการต่างๆนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าไทยก็ยังคงเป็นเส้นทางผ่านในการอพยพของชาวโรฮิงญานะครับ
โดยล่าสุดตำรวจทางหลวงชุมพรก็จับชาวโรฮิงญา สิบสี่ คน
หลังจากที่ในหน้าลักลอบนำเข้าประเทศ
แล้วไปเจอด่านตรวจก่อนนำไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าข้างสาลาริมถนนนะครับ
โดยตำรวจทางหลวงชุมพรจับกลุ่มชาวโรฮิงญาขณะที่หลบซ่อน
อยู่ในป่าละม้อบริเวณสาราที่พักผู้โดยสารเชิงสะพานลอยคนข้าม
หน้าสถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตชุมพรตะบนตากแดดอำเภอเมืองชุมพร
ตรวจสอบพบหลบซ่อนอยู่จำนวน สิบสี่ คนพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระ
แยกเป็นชาย สี่ หญิง หก อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบสี่ ปี และเด็กอีก สี่ คน
ทั้งหมดอยู่ในสภาพอิดโรยนะครับตรวจสอบไม่มีหลักฐานใดแสดง
ควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลที่สถานีตำรวจทางหลวงชุมพร
จากการสอบสวนทั้งหมดให้การว่าเป็นชาวโรฮิงญาสัญชาติพม่าเดินทางมาจากเมืองมอตมะ
เข้ามาทางชายแดนไทยพม่าด้านจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงเย็นวานที่ผ่านมา
มีในหน้าชาวพม่ากับคนไทยมารอรับขึ้นรถกระบะเสียค่าในหน้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เดินทางไปยังชายแดนด้านอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่ออพยพไปทำงานในประเทศมาเลเซีย
ขณะที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุช่วงเช้ามืด คนขับได้ให้ลงจากรถทั้งหมดแล้วพาเข้าไปหลบซ่อน
อยู่ในป่าละเมาะใกล้กับสาราริมถนน พร้อมบอกว่าข้างหน้ามีด่านตรวจตำรวจทางหลวง
จึงต้องรอให้เจ้าหน้าที่เลิกด่านแล้วจะกลับมารับก่อนที่จะถูกจับกลุ่มดังกล่าวนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร
เพื่อสอบสวนขยายผลติดตามจับแก๊งในหน้าค้าแรงงานมนุษย์ที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ